คุณผู้ชมคะเราหาคำตอบให้หลังจากที่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้
หลายจังหวัดนะคะในภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ลำปางลำพูนจังหวัดแพร่
เห็นสิ่งนี้บนท้องฟ้าครับคือเป็นเหมือนแสงไฟอะนะคะ
พุ่งตกลงมาแล้วก็มีเสียงดังคล้ายเสียงระเบิด
ก็บอกว่าเอ๊ะฝนดาวตกผีพุ่งใต้อุกาบาทหรือจะเป็นพลุดอกไม้ไฟ
หรือจะเป็นโดรนหรือจะเป็นมนุษย์ต่างดาว

เดี๋ยวเราไปฟังดูหน่อยมีคนที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้
ที่เขาเชื่อว่าอาจจะเป็นพลุหรือดอกไม้ไฟหรือเปล่า
อีกคนนึงเขาบอกว่าอุ้ยมนุษย์ต่างดาวแน่เลย
ทำให้เราต้องมาอัดคลิปอะไรแบบเนี้ย

แล้วก็ถ่ายรูปท้องฟ้าตรงนี้ไปเรื่อยๆ

เอ้ย เราเห็นอะไรไม่รู้

นอนๆมันก็ไม่ได้ขึ้นหรือว่าลงนะ

ปี๊ดแล้วก็วับหายไปเลย

ครับผมห้าดวงครับมันมันไม่ได้เรียงกัน

กระจายกันมั่วอย่างนี้ครับแล้วก็วิ่งพร้อมกันครับ

มันบอกไม่ถูกเหมือนเกาะกลุ่มกัน
แล้วก็วิ่งผ่านครับผมประมาณกี่นาทีครับ

ได้ยินเสียงอะไรตามมาไหมฮะ
ยินเสียงเหมือนจะระเบิด

เขาเรียกว่าไอ้ที่กำแพงเสียงครับผม

เพราะปกติมันไม่มีอย่างนี้ครับ

แต่ช่วงเสียงระเบิดบางคนเขาก็บันทึกไว้ไม่ทัน ใช่
ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มีคำตอบแล้วนะครับ

โปสยจินดาผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ

ซึ่งมีสำนักงานอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ

ซึ่งเกิดจากการตกของวัตถุเหนือท้องฟ้า

ลักษณะเดียวกันกับเครื่องบินความเร็วเหนือเสียง

โซนิกบูมของเครื่องบินรบขับไล่

เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

อย่างเมื่อกันยายนปีห้าแปดเกิด
ที่ไซโยกกาญจนบุรีนะฮะ

เป็นเรื่องปกติสามารถอธิบายได้

ทรัพย์สินเป็นไปได้น้อยมาก

ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นสูงจากพื้นโลก

สูงกว่า

หรือเครื่องบินของทหารเนี่ยบินได้นะฮะ

จากพื้นโลกนะครับ ทีนี้

ก็เกิดขึ้นเป็นประจำนะครับในเมืองไทย

มีความเป็นไปได้มากสุดก็คือจะเป็นดาวตกนะครับที่

จะได้มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ